เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ เมื่อภูเขากลายเป็นทะเลเพลิงค่ะ หลังจากที่เกิดไฟไหม้ในเขาแหลม แล้วก็ในพื้นที่จังหวัดนครนายกปริมาณมากทำให้มลพิษทางอากาศพุ่งสูงนะคะ ทั้งฝุ่นแล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า กระทบต่อชีวิตทั้งคนและก็สัตว์ คุณผู้ชมคะนี่คือภาพนาทีระทึกเมื่อคืนนะคะ
ป่าได้มีการโหมไหม้ บริเวณเขาแหลมเขาชะพูเขาตะแบกในพื้นที่จังหวัด นครนายกค่ะ โดยเฉพาะบริเวณด้านหลังโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะคะเปลวเพลิงคือลุกไหม้อย่างรุนแรงจนกลายเป็นเขาที่เป็นเขาเพลิงหรือว่าเป็นทะเลเพลิงแบบนี้จนกระทั่งถึงตอนนี้ไฟยังลุกลาไหม้ อยู่ อยู่ในป่าไม่ค่อยมี สัญญาณ มไม่หยุดนะคะและก็พบว่าสัตว์ป่าเริ่มหนีตายออกจาก
มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ชาวบ้านร่วมกันเดินเท้า
เพื่อที่จะดับไฟเบื้องต้นตอนนี้ความเสียหายประมาณหนึ่งร้อยไร่นะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะในพื้นที่จังหวัดนครนายก
ยังมีควันไฟฝุ่นพิษมลพิษทางอากาศอย่างต่อเนื่องนะคะแบบนี้
จากการตรวจสอบคุณภาพอากาศล่าสุดวันนี้

พบว่าเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมา
ค่ามลพิษทางอากาศมีการเปลี่ยนแปลงสูงขึ้น

อยู่ในเกณฑ์ที่มีผลกระทบต่อผู้ป่วยและก็ร่างกายคนที่อ่อนแอ
จากเดิมเนี่ยก่อนที่จะมีไฟไหม้
คุณภาพอากาศอยู่ที่ ห้าสิบห้า เท่านั้นนะคะ
นอกจากนี้ค่ะมลพิษทางอากาศที่สูงขึ้นแล้วเนี่ย

ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ

จากเดิมก่อนหน้านี้ก่อนไฟไหม้
คุณผู้ชมจะเห็นว่าตัวไฟพิบัติไฟป่าที่มีการลุกไหม้แบบนี้นะคะ

ยังเป็นอันตรายต่อชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียง
แล้วก็ทั่วทั้งจังหวัดนครนายกนะคะ
เนื่องจากเกิดมลพิษร้ายทางอากาศแล้วก็ฝุ่นพิษแบบนี้
ใครก็ตามนะคะโดยเฉพาะเด็กเล็กผู้ป่วยผู้สูงวัยค่ะ
แล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจแบบนี้
ถ้าเกิดว่าพบความผิดปกติในร่างกายควรพบแพทย์โดยด่วนนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ